กระแสข่าวออกมาว่ามีคนจัดฉากหรือเปล่า
วันนี้มีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
เป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะครับเธอนอนอยู่กลางถนนเพชรชบุรี
ขณะที่แดดร้อนจัดเลยเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ลงไปนอนแบบนี้เลยนะครับถ่ายภาพเอาไว้ได้
กู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีคนผู้หญิงคนนี้คล้ายหมดสติ
นอนอยู่ที่ถนนเพชรบุรีใกล้กับแยกมิตรสัมพันธ์
ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับ
ทำให้หลายคนสงสัยว่าเฮ้ย เธอเป็นโควิดหรือเปล่า
ก็สงสัยกันนะครับขั้นตอนการตรวจสอบก็มาถึง
ตำรวจอาสาสมัครกู้ภัยนะครับเข้าไปจะช่วยเหลือกลับพบว่า
ผู้หญิงคนนั้นก็อะฮะ อ้าว
เดี๋ยวภาพมันเป็นการตัดภาพหรือเปล่าฮะ

พอจะเข้าไปช่วยเธอลุก ไปตอนไหนก็ไม่รู้ ค่ะ
นะฮะเหตุการณ์นี้นี่เกิดขึ้นบนถนนเพชรบุรีนะครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์แปลกที่เราเอามานำเสนอนะครับ

คือนอนกลางถนนในช่วงเวลาแบบนี้
ในตอนนี้เนี่ยคือก็ตกอกตกใจกันแล้วค่ะสำหรับคนที่พบเห็นนะคะ
แต่อยู่เธอก็หายไปแล้ว นะคะ